คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ปฐุมธานีมีนายช่างโยธาขี่จักรยานยนต์

แต่ระหว่างทางรถเสียหลักพุ่งชนกระบะจนเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.สามโคกและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะบนถนนคลองน้ำอ้อมในพื้นที่หมู่หกตำบล
เชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นทางโค้ง
พบศพนายเกียรติศักดิ์พันธ์ดีอายุสี่สิบสองปี
นายช่างโยธาชำนาญงานเทศบาลตะบนบ้านกลาง
จมกองเลือดอยู่กลางถนน

ดีแบ็คสีเทาจอดอยู่ช่องทางด้านซ้าย

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายกิติศักดิ์ผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์
ไปซื้อกับข้าวให้พ่อวัยเจ็ดสิบปี
ซึ่งทำเป็นกิจวัตรทุกเช้าก่อนออกไปทำงาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกถนนลื่น
เป็นทางโค้งรถเสียหลักล้ม

เห็นรถจักรยานยนต์ขี่สวนมาเสียหลักล้ม
แล้วถลายข้ามมาในเลนของตนเอง
แม้จะพยายามเบี่ยงหลบแต่ก็ไม่พ้น

และเชิญคนขับรถกระบะไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
ที่จังหวัดบุรีรำเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายบุรีรำสตึก
ในพื้นที่บ้านละกอตำบลร่อนทองอำเภอสตึก
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้สามแยกนาลาวแคนดง
พบรถกระบะบรรทุกอาหารทะเลมาเต็มคัน
ชนประสานงากับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ทำให้ด้านหน้ารถทั้งสองคันพังยับเยิน

กู้ภัยช่วยเหลือคนขับรถพ่วงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน

ส่วนภายในรถกระบะพบผู้เสียชีวิตสองศพ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาด้านนอก
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะกำลังมาทุกอาหารทะเลไปส่งตามร้านค้าในพื้นที่ภาคอีสาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุวิ่งคล่อมเลนเข้าไปฝั่งตรงข้าม

ซึ่งกำลังบรรทุกมันเส้นไปส่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
พุ่งชนอย่างจังแล้วลากไปไกลเกือบหนึ่งร้อยเมตร
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากระดูกปฏิเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ทำล้อหลุดแล้วกระเด็นข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง

ขณะที่ขี่อยู่บนถนนสายนครหลวงบางประหัน
หมู่สี่ตะบนนครหลวงอำเภอนครหลวง
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้สาวโรงงานอายุ สามสิบสี่ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
มีอาการแน่นหน้าอกคางแตกและมีแผลถลอกตามร่างกาย
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถพ่วงระบุว่ากำลังขับรถไปส่งแร่ที่จังหวัดสระบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ล้อรถหลุด

วิ่งมาเฉยครับมันก็หลุดครับ อ๋อหลุด

ตัวไหม รู้ครับผมก็เบรกอะ เบรกอ่า

มันมันเกิดจากอะไรอะพี่จากที่เราดูแล้วอะ
สาเหตุนะครับสาเหตุที่ว่าเราที่มันหลุดคือ ล็อกค่ะ

นำตัวคนขับรถพ่วงไปสอบสวนเพิ่มเติม

ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม

บนถนนสุวรรณสอนตะบนบ้านนาอำเภอบ้านนา
ทำให้นายสารวุฒิมูลผลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
และนางสาวพลอยไพรินดาราภูมิอายุ ยี่สิบสาม ปีแฟนสาว

กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

พอได้สัญญาณไฟเขียวก็เร่งเครื่องออกไปด้วยความเร็ว

จึงพยายามตะโกนบอกแต่ก็ไม่ทัน
รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวขี่แซงรถพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วขาตั้งครูดกับถนนจนเกิดประกายไฟ
และเสียหลักล้มกระเด็นฟาดกับขอบปูนเกาะกลางถนน
คือแซงสิบแปดล้อออกมาครับแล้วก็อะไรนะ
มาหลุดโค้งตรงนี้ขาตั้งไม่ได้เอาขึ้น

เขาพยายามเอาขึ้นใช่ก็จะบอกแล้วแต่คือบอกไม่ทัน
อืมแล้วเขาก็เสียหลัก

ก็มาเหมือนจะแข่งกันอะ ใช่มาเหมือนจะแข่ง

แล้วเขาก็มาศึกศึกตรงนี้
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เมื่อผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการดีขึ้นจึงจะสอบปากคำอีกครั้ง